วันนี้หมอโอหมอโอเนี่ยเป็นกุมารแพทย์นะฮะ
ศาสตร์วัยรุ่นโรงพยาบาลรามาธิบดีเจ้าของเพจ
เลี้ยงลูกนอกบ้านสร้างแคมเปญฮะ

เพื่อเรียกร้องไปที่กระทรวงศึกษาธิการ

ให้ออกกฎคุ้มครองสิทธิเด็ก
ไม่ให้ครูหรือบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย

โดยเฉพาะกรณีที่ทำให้เด็กเนี่ยเกิดความอับอาย

คลิปครูพาเด็กไปก้อนผมอย่างนี้

เหมือนถึงเด็กมันก็ต้องร้องอะเพราะไม่อยากมาเรียนหนังสือ
หรือเด็กไม่อยากมาโรงเรียนเด็กเราก็เป็นที่ไม่อยากมาโรงเรียนเราจะลองกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอะ
หลายครั้งแล้วครับที่โลกออนไลน์แล้วก็สื่อแชร์คอนเทนต์เกี่ยวกับเด็ก
ซึ่งแม้หลายคนจะมองว่าตลกน่าสงสารหรือน่าเอ็นดูเนี่ยอย่างเงี้ยคุณดู

น้องเขาบอกว่าแต่เรากลับลืมถามสำคัญว่าเด็กเด็กเนี่ย
ได้อะไรจากสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า ได้อะไรจากคอนเทนต์ที่ถูกโพสต์
เพื่อเรียกยอดไลค์ฮะเกิดขึ้นโดยที่เด็กเด็กไม่ได้ยินยอ
ไม่รู้ตัวไม่เข้าใจนะครับไม่ได้สนุกด้วย
เขาว่าอย่างนั้นเลยทำให้เด็กเนี่ยอับอาย
แกล้งเด็กจนแบบเด็กเนี่ยเกิดความหวาดกลัว
เขาว่าอย่างงั้นสิ่งเหล่านี้นะฮะ
มันจะส่งผลเสียมากกับเด็กซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิเด็ก
ประเด็นหนึ่งที่น่ากังวลคือคลิปไวรัลเหล่านี้มาจากครู
ครูเป็นคนปล่อยคลิปไวรัลเหล่านี้
ในการละเมิดสิทธิเด็กในโรงเรียนที่เกิดขึ้นโดยคุณครู

จะต้องออกมาร่วมกับแคมเปญนี้

บางอันก็บอกเออเด็กมันน่ารักนะที่แบบว่าเด็กกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดไม่ไม่ไปเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
แต่แบบว่าเขาบอกเฮ้ยเคยคิดถึงตอนโตไหม
ใช่เพราะเขาก็ต้องกลับมาเห็นภาพนั้น
เพื่อนก็เห็นคนอื่นก็เห็นอะไรอย่างนี้
ขนาดเราเห็นรูปเราไปเล่นหนัง

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา